ท่านอายุห้าสิบเจ็ดปีขับรถเก๋งอืม
เลี้ยวผิดซอยค่ะแล้วตกคูน้ำคุณผู้ชมครับ
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดเลยเนี่ยฮะมาแล้วมาแล้ว
ขี่มาแล้วแกขับมาแล้ว คลิปนี้จะเห็นนะครับ

ไม่ใช่ถนนคุณผู้ชมเดี๋ยวดูนะ นี่ไง

ที่ผ่านมานี้เองนะครับถนนรอบคู่เมือง
ตะบนโคกปีบอำเภอศรีมโหสถ

หลังเกิดเหตุตำรวจสภศรีโมโหสด

เอกประเสริฐอายุห้าสิบเจ็ดปี

ก็พบร่างของผู้เสียชีวิตติดอยู่ในรถ

แล้วก็ส่งร่างนะครับไปชนะสูตร

จากนั้นกู้ภัยก็ช่วยกันดึงรถขึ้นมา
ไปเก็บรักษาไว้ที่โรงพักก่อน

เล่าบอกว่าเขาขับรถมาจอดตรงนี้
มารอรับแฟนหลังเลิกงาน

จู่นะครับรถก็เลี้ยวซ้ายลงไปในน้ำเลยก็

เรียกชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆให้มาช่วยก่อนนะครับแล้วก็กระโดดตามลงไปช่วยเหลือ แต่คือคุณผู้ชมฮะเนื่องจากน้ำเนี่ยมันลึกครับ
ช่วยไม่ไหวจริงช่วยไม่ทันจริงนางอุบลอายุห้าสิบสี่ปีภรรยาของผู้เสีย
ชีวิตเล่าบอกว่าสามีออกจากบ้านไปตอนสี่โมงเย็นนะครับ
คือสามีก็ยอมรับว่าชอบดื่มสุราตอนเย็นเป็นประจำคาดว่า
ซ้อมกีฬาเสร็จแล้วคงจะไปแวะสังสรรค์กับเพื่อน

จุดเกิดเหตุเนี่ยคิดว่าสามีคงจะเลี้ยวผิดทางแหละนะ
จริงอีกห้าสิบเมตรจะถึงบ้านแล้ว
พอเลี้ยวปั๊บรถตกคูน้ำลงไปรถเลยจมน้ำ
แล้วก็ท่านก็เสียชีวิตขอแสดงความเสียใจด้วยจริงครับ